ถามคุณผู้ชมกับน้องทั้งสองท่านชอบเมนูหมูกระทะไหมครับ

หมูกระทะที่คุณผู้ชมชุดนี้ที่จะได้เห็นแบบนี้ราคาเท่าไหร่ให้ทาย

มีเนื้อหมูอยู่จำนวนนึงเบคอนเขานับแล้วเก้าชิ้นแล้วลูกชิ้นเนี่ยก็ผ่าครึ่งซะด้วย
ไม่มีอาหารทะเลนะหมึกกุ้งไม่มี แล้วก็มีน้ำซุปกับชุดผักให้มาตามปกติ
ลูกค้าสาวคนนี้เขาเอามาโพสต์ครับใน เฟซบุ๊ก กลุ่มข่าวสารคนปากเกร็ดบอกว่า
บาทเหมาะสมไหมคะกับราคานี้ และให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเธอสั่งหมูกระทะชุดนี้
จากร้านหมูกระทะที่มีป้ายแปะอยู่ตามเสาไฟฟ้าผมว่าหลายคนก็เคยใช้วิธีนี้นะฮะ
ร้านก็อยู่ในปากเกร็ดนนทบุรีนี่แหละนะครับ พอของมาส่งเปิดดูกุมขมับเลยนะฮะ
ทำไมปริมาณมันน้อยอย่างนี้เธอบอกอาหารทะเลหมึกกุ้งก็ไม่มีสักชิ้นนะครับ
อาหารทะเลนะฮะนะครับมันมาระบาดอีกครั้งแบบนี้คุณจะกินเหรอ
ที่ร้านก็เพิ่มหมูเพิ่มเบคอนมาให้แล้ว เธอก็เลยถ่ายภาพมาโพสต์ถามความคิด
เห็นกับชาวเน็ตบอกว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม

ร้านนี้เนี่ยก็น้อยเหมือนกันแหละ

กระทะแบบนี้เนี่ยระวังไปเจอ
ร้านที่ใช้วัตถุดิบที่ไม่สะอาดนะ

ผมสั่งซื้อกระทะมาเองไว้ที่บ้าน

กิโลนึงได้เยอะมากเลยแล้วก็ซื้อน้ำจิ้มมา

ขายแทบทุกอย่างน้ำจิ้มน้ำซุปชาบู